ท่านผู้ชมครับคดีอุ้มฆ่าอำพรางศพพี่ชายของผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้
ท่านเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นของเสียชูวงสามร้อยล้านบาท
ที่พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรเป็นจำเลยสำคัญในคดีเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังต้องหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ผู้ที่ถูกอุ้มฆ่าและอำพลางศพคือนายวิราชัยสกุลตะประเสริฐนะฮะ
พี่ชายของผู้พิพากษาผู้ต้องหาหกคนรวมทั้งพันตำรวจโทบัญญินถูกฝากขังไปเรียบร้อยแล้ว
หลักฐานเจอบ้างนะฮะแต่ที่สำคัญคือต้องเจอที่สามารถยืนยันชัดเจนได้ว่า
พี่ชายของผู้พิพากษาถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งน้ำตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาบางคนจริง
ในพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยมีอยู่สองจุดนะฮะที่ต้องหากันอยู่นะฮะ
และวันนี้เป็นการหาต่อเนื่องวันที่แปดนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่านำชิ้นส่วนที่เผาเขาแล้ว
นะครับแล้วก็นำเศษชิ้นส่วนต่างใส่ถุงสีแดงมาทิ้งที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ในพื้นที่หมู่สามตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
วันนี้ก็หาเป็นวันที่แปดนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นอะไร

แผนการค้นหาวันนี้ตำรวจพร้อมกับ เจ้าหน้าที่ชุดต่างเนี่ยนะฮะ
ได้กระจายกำลังสแกนพื้นที่ใช้พิธีใช้วิธีลงไปที่ ใต้น้ำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คลำใต้ผิวน้ำอย่างละเอียด
นักประดาน้ำนะฮะก็ลงไปนะครับในจุดต่างที่หากันมา

หัวหน้าชุดนักประดาน้ำกู้ภัยพระนครศรียุธยาที่มาช่วยด้วยนะครับ
บอกว่าได้วางแผนสแกนพื้นที่ค้นหาซ้ำอย่างละเอียดในวันนี้
เนื่องจากการดำน้ำลงไปนั้นต้องใช้ความระมัดระวังมากพอสมควร
สมทบกับทีมของตำรวจน้ำซึ่งอยู่ทางด้านเหนือขึ้นไปอีก ส่วนอีกจุดหนึ่ง
จากจุดต่อหม้อใต้สะพานตะเคียนเลื่อนลงไปทางทิศใต้นะฮะ
ก็มีชุดประดาน้ำที่งมค้นหาตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับ
บ่ายไปเจอถุงกระสอบที่บรรจุเศษกระดูกสัตว์
แล้วก็ห่อผ้าขาวที่คาดว่าอาจจะเป็นการถูกทิ้งไว้จากการนำเท่าอัฐิมาลอยอังคาร
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นของใครอะไรยังไง
แต่ก็คงไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
วันนี้ก็ไป ดูความคืบหน้าของการค้นหานะครับ
ก็กำชับเจ้าหน้าที่ว่ายังต้องค้นหาต่อไปนะฮะ

จะหยุดค้นหาหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอประสานจากทางส่วนกลางก่อน

เพราะพื้นที่มันก็กว้างใหญ่พอสมควรนะฮะ
และตอนนี้ก็ยังไม่มีคำสั่งยุติการค้นหาก็ค้นหาต่อไปเรื่อยนะคะให้